แบตหมดไม่ได้เขาเห็นว่ามีวินอยู่มันมีแสงสว่าง
มันต้องมีปลั๊กไฟเขาก็เลยขี่รถไปจอดที่วิน
เพื่อไปเสียบชาร์จโทรศัพท์มือถือแต่มีวินบอกว่าเฮ้ย
มาจอดได้ยังไงนี่เขาเป็นเจ้าของพื้นที่เขาคุมอยู่
สุดท้ายเกิดมีปากเสียงกันหวิดโดนรุมกระทืบแบบนี้ครับ
ผมจะเสียบแบตเตอรี่แบตเตอรี่ผมหมด อืม อืม เออ แล้วเขาไม่ให้จอด อะไร มีอะไรเดินมาหาผมทำไม เดินมาหาผมทำไม อะ เดินมาหาผมทำไม ผมไม่รู้เหตุผลพูด แล้วยังจะมาเถียงอีก ถึงถ่ายอะไร
ผมแค่จอดผมจะเสียบปลั๊ก ไปก็ไปเนี่ย เอ้าผมจะเสียบแบตเตอรี่แล้วอยู่ๆเดินมาหาผมเนี่ยเรื่องอะไร บางทีก็

คงทับที่กันเออนะฮะแต่ว่าฟังความสองฝ่ายคุณผู้ชม
คนนี้เกือบจะเดินมาประชิดกันเกือบจะมีการลงไม้ลงมือกันเหมือนกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้ามร้านคาราโอเกะที่มรยอง
เห็นคลิปนี้ก็วิจารณ์เยอะวิจารณ์เป็นสองฝักสองฝ่าย
เขาบอกว่าคือแบตเขาเนี่ยมันหมดนะเขาก็เห็นเออมันก็มีเต็นต์เป็นวินอยู่เนอะ
สว่างมันต้องมีที่เสียบสิแล้วคิดว่าเออก็อาชีพเดียวกันทำมาหากิน
คนหนึ่งขับวินเขาก็ขับรายเดอร์ก็น่าจะช่วยเหลือกันไม่เป็นอะไรอืม
จอดชาร์จแบบอยู่แป๊บนึงพี่วินในภาพที่ใส่เสื้อกั๊กเนี่ยถาม
มาจอดทำไมอะมาส่งอาหารหรือเปล่าหรือมารับคนหรือยังไง
เขาตอบไปว่าผมแค่มาจอดเสียบแบตเฉยพี่วินก็บอกว่าก็ไม่ให้จอด
ก็เลยคุยกันไปคุยกันมานะคุณเป็นใครผมไม่ให้จอดอะไรแบบนี้นะฮะ
ก็เขาบอกว่าพี่วินพี่รายเดอร์เขาเลยถามไปว่า
แล้วคุณเป็นใครมาห้ามผมไม่ให้ผมจอดเป็นเจ้าของที่หรือเปล่านะฮะ
คนขับวินก็ถามกลับแล้วมีปัญหาอะไรไหมผมคุมอยู่ที่นี่เออจากนั้นก็เลย
ปะทะคารมกันตามคลิปแล้วก็เดินปีปีเข้าไปหาพี่รายเดอร์เลย
ซึ่งเขามองว่าจริงแล้วมันต่างฝ่ายต่างทำมาหากินอะนะ
เขาส่งอาหารเขาไม่ได้ไปรับคนแย่งอะไรกันมันควรจะพึ่งพาอาศัยกันหรือเปล่า
ไม่ควรจะมาทะเลาะกันแบบนี้แต่ก็ยอมรับแหละว่านะ
อันนี้พี่วินเขาบอกว่าเขายอมรับนะเขาอาจจะพูดจาไม่ดีออกไปหรือเปล่า
จนบานปลายหรืออย่างไรอะไรแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นในฝั่งที่อ่า
เดอร์เขาบอกมาทีนี้เนี่ยเพื่อให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
เราเห็นแล้วว่าอยู่ตรงวินไหนวินนี้นะฮะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่วินก่อนนะฮะ
แต่ว่าไม่เจอพี่วินตามคลิปภาพนั้นนะ
ก็ไปเจอพี่อีกคนนึงที่อยู่วินเดียวกันก็บอกว่าคือวินนี้มันเป็นวินส่วนบุคคล
เจ้าของวินให้คนขับวินดูแลความสงบเรียบร้อยภายในวิน
ก็เหมือนคนในคลิปภาพเมื่อกี้แหละ ประมาณนั้น สถาปนากันเอง
ที่ผ่านมาก็มีรายเดอร์มาส่งอาหารก็มาจอดเต็มไปหมดแล้วก็ไม่ได้อะไรกัน
แต่เหมือนมีการชอบเข้ามาพูดคุยแบบจนเดือดร้อนเสียงดังกันจนรำคาญ
อันนี้พี่บินเขาบอกรายเดอร์บางคนเข้ามาแล้วชอบมาจับจองพื้นที่
เป็นของรายเดอร์อะไรแบบนี้มันก็เป็นกินพื้นที่เข้าไป
เจ้าของก็เลยกำชับว่าเอาคนในวินช่วยกันดูแลอย่าให้รายเดอร์มาจอดทับวินกัน
แต่ว่าส่วนรายเดอร์เขามองว่ามันก็น่าจะพูดจาให้ดีหน่อยหรือเปล่า
ถ้าพูดจามันเข้าหูหน่อยมันอาจจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้นะฮะ
แล้วก็อยากให้สอบถามกับวินคู่กรณีเองด้วยว่าเรื่องแบบนี้มันต้องฟังความสองฝ่าย
นะซึ่งตอนนี้เรายังสรุปไม่ได้ว่าใครผิดใครถูก
แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็อยากจะให้เขาเรียกว่าอะไรอะ
คือคนทำมาหากินเหมือนกันมีน้ำจิตน้ำใจกันนะฮะ
จะไปใช้พื้นที่เขาก็ต้องพูดดีกับเขาพี่วินก็คือเป็นเจ้าของวิน
ก็อาจจะเอื้อฟื้อเผื่อแผ่หรือเปล่าคนละครึ่งทางอะไรแบบนี้นะครับ